วันนี้คุณสุภาพจะมาจับสัญญาณจากการพูดของพลเอกประยุทธ์
ช่วงที่ไปพบปะกับประชาชนช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่บอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า
พักการเมืองไหนได้คะแนนเสียงมากที่สุด

ค่ะ เอ๊ะตรงนี้หมายความว่าพลเอกประยุทธ์มั่นใจหรือเปล่า
ว่าพักการเมืองที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ย

อยู่ดีๆพลเอกประยุทธ์ไปพูดกับประชาชนที่จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วคำพูดของนายก
รัฐมนตรีคราวนี้ จะถูกหยิบยกขึ้นมา

หรือในช่วงที่เสนอชื่อ
ใครก็ตามเป็นนายกรัฐมนตรี
นายกพูดว่ายังไงดูหัวข่าวก่อน
คะแนนมากสุด ได้ตั้งรัฐบาลเป็นนายก
บิ๊กตู่บอกคนเพชรบูรณ์
แล้วก็พูดในประโยคที่เป็นรายละเอียด
ว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ต้องรู้ก่อนว่า นายกจะมาอย่างไร
ซึ่งมาจากพักที่ได้รับคะแนนสูงสุด

จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล

นี่ นายกพูด

เป็นหลักการประชาธิปไตยแท้เลยว่า

แปลว่าประชาชนมอบฉันธานุมัติ

คนเป็นนายกรัฐมนตรี
เมื่อได้รับฉันธานุมัติ
มาจากประชาชนมากที่สุด

ก็ต้องยอมรับกับฉันธานุมัตินั้น

จะมีคนเฉยไปบอกว่า

ที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง
แต่ว่าเป็นพักที่สามารถรวบรวม
เอาสอสอจากพักโน้นพักนี้

หมายความว่าประชาชน
ก็มอบชัตธามอบฉันธานุมัติ
ให้พักที่รวบรวมเสียง

แต่ยังไงก็ตามคอการเมืองเขาก็

นายกหลุดปากหรือว่าตั้งใจจะพูด
ถ้าหลุดปากก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าตั้งใจจะพูด

ใครเป็นนายกรัฐมนตรี

พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วพักที่เสนอนั้น

ไม่ได้มีสอสอมากที่สุด

ฉะนั้นอันนี้จะยุ่ง
คำพูดนี้จะย้อนกลับมา
ถามนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์

โดยพักที่ไม่ได้คะแนนมากที่สุด
เสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี

นายกพูดประโยคนี้ออกมายังไง
อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่า
นายกจะรับหรือไม่รับ
ไม่ได้แปลว่านายกจะเดินหน้าต่อ

พลเอกประยุทธ์มั่นใจว่า
พักที่จะเสนอชื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรี

มีสมาชิกมีสสมาเป็นอันดับหนึ่งจริง
ตอนนี้ใครก็รู้นี่ครับว่า

คือพักพลังประชารัฐ
ที่กำลังจะจัดประชุมกันไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละ
แล้วพักพลังประชารัฐก็ถูกมั่นหมายว่า
จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่รวมเอาปิงวังยมน่าน
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมารวมไหลรวมมาที่เดียวกัน

จะมีพักเล็กพักน้อยหลายพัก

ก็จะไหลมารวมกันที่พักพลังประชารัฐ

นายกคงคิดว่า

จะเป็นพักที่มีสอสออันดับหนึ่งมากที่สุด
หรือเปล่านายกคิดอย่างนี้หรือเปล่า

ต้องมาจากพักที่มีสอสอเป็นอันดับหนึ่ง

จะได้สอสอมาเป็นอันดับหนึ่ง

พักเล็กพักน้อยพักขนาดกลาง

เขายินดีที่จะร่วมกันเป็นรัฐบาล
แต่ไม่ยินดีที่จะรวมกันเป็นพัก

เขาต้องการที่จะให้พักเล็กพักน้อยทั้งหลาย

เขาก็ต้องวางสถานะมาว่า
ฝั่งไหนชนะเขาก็พร้อมไปทางนั้น

แต่ไม่ยินดีรวมมาเป็นพักเดียวกัน

ณวันนี้จึงมีข่าวว่า

แต่ว่าเราจะได้เห็นข่าวว่า
พักนั้นพักนี้เขาก็ยังยืนหยัดว่า
เขายังไม่ยุบพักไปรวม
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้

พรรคพลังประชารัฐ จะได้สสอันดับหนึ่ง
เพื่อเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนล่ะครับ
ประเด็นนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ ตั้งคำถามกันว่า
นายกตั้งใจจะพูดหรือหลุดปาก
คิดถึงพลเอกชาติชายนะครับ
พลเอกชาติชายเนี่ยเคยบอกไว้ว่า

หมายถึงว่าเราจะพูดอะไรเนี่ย

เรายังเป็นนายของคำพูดอยู่

นึกถึงพลเอกสุจินดาคราประยูน

จะไม่ขอเป็นนายกรัฐมนตรี

ท่านต้องรับเป็นนายกรัฐมนตรี

แล้วก็มีการต่อสู้กันในทางการเมือง

ก็กลายเป็นพฤษภาคมธมินไงครับ

พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี

แล้วทำไมมาถึงวันนี้

คิดอย่างนั้นแล้วเราตั้งคำถามว่า โอกาสที่พรรค
ที่จะสนับสนุนนายก

พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกก็ได้

พักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป